มาต่อกันที่ข่าวนี้บ้างดิฉันขอตบเข่าก่อน
อารมณ์ เตรงเตรงเตรงเตรง

ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่ง ขอร้อง
สอนรามน้ำเพชรค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากำลังจะเป็นลิเกโกอินเตอร์
เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยข่าวเขาฮือฮาอยู่เหมือนกัน

แล้วก็เรื่องโปรยทงโปรยทานที่ฮือฮาเป็นกระแสกันนะคะ
แบงค์สอนรามน้ำเพชรค่ะลาศิกขามาแล้วหนึ่งเดือนนะ

เจ้าตัวมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างเต็มที่
แล้วก็มีโอกาสได้เทศนาธรรมถึงสี่ครั้ง
ตอนนี้พูดเลยจิตใจสงบนิ่งพองไซส
มีสติกับชีวิตประจำวันมากขึ้น
หลังจากนี้ค่ะเจ้าตัวเตรียมจะพาคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนี่นะคะ
ที่มีคิวการแสดงยาวไปถึงปีหกหนึ่งแล้วนะคุณ

จะได้นำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกค่ะ
กำลังจะได้สานฝันแล้ว

ก็เป็นคนที่ประสานงานกับต่างประเทศนะครับ
นี้ก็เหมือนอยู่ในขั้นตอนขอหาผู้สนับสนุนด้วย
ในเรื่องเนี่ยเราก็จะแสดงเกี่ยวกับพ่อหลวงเราด้วย
วันที่ยี่สิบสามกรกฎาครับ

นอกจากจะเป็นลิเกเงินล้านแล้ว
เป็นลิเกโกอินเตอร์ด้วยนะคะครบเครื่องไปเลย
สุดยอดมากคณะนี้สอนรามน้ำเพชรนะคะ